ต้องบอกนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานี
กำลังใจด่วนนะคะโดยเฉพาะคนบันเทิง
เนี่ยไม่ทิ้งกันนะคะคุณก้องห้วยไร่ได้เห็นภาพ

ล่าสุดเนี่ยค่ะคุณก้องห้วยไร่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงค่ะลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเลยค่ะ
ไปแบบกล้องห้วยไร่ไปแบบถึงที่เลยนะ

ลุยแบบนี้เลยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะลงเรือไปกันเลยค่ะ
กับคุณก้องห้วยไล่แล้วก็ภรรยาค่ะแล้วก็ทีมงานนะคะไปที่บ้านกุดชุมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
คือน้ำมันท่วมจริงบางหลังคือท่วมหลังคาไปเลยนะ
คือปีนี้ภาคอีสานน้ำมาแบบงงเหมือนกัน
คือมันหนักแบบสี่สิบกว่าปีที่มันหนักแบบนี้คุณผู้ชม
ตอนนี้น้ำเนี่ยยังท่วมสูงแล้วก็มีน้ำท่วมมานับเดือนแล้วค่ะ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนกันออกปั๊มมาหากินไม่ได้แบบข้าวปลาก็หมดแล้ว
หนุ่มกล้องไม่รอช้านะคะก็หยิบยื่นความช่วยเหลือทันทีค่ะ
ตากแดดลงเรือลุยไปแบบนี้เลย
ตลอดสองข้างทางคุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือไม่ใช่แม่น้ำนะ
อันนี้คือน้ำท่วมเมื่อก่อนเป็นพื้นดินใช้ที่ทำนงทำนานี่แหละค่ะ
ปรากฏมันท่วมหมดเลยกลายเป็นต้องใช้เรือแล้วก็สัญจรกันแบบนี้ค่ะ
แล้วมองไปทางไหนเห็นน้ำเต็มไปหมดแทบจะมองไม่เห็นเลยว่ามันมีบ้านคนอยู่
ต้องให้เจ้าหน้าที่และคนในพื้นที่มาชี้พิกัดให้
บอกคุณก้องเนี่ยตรงนี้เป็นบ้านนะมีคนอยู่นะ
บางทีมันจมมิดไปแล้วก็ไปรวมตัวกันอีกที่หนึ่งค่ะ
เมื่อไปถึงคุณผู้ชมบอกเลยชาวบ้านก็ดีใจกันมาก
เพราะคนแก่บางคนเขาไม่ยอมทิ้งบ้าน

ผู้เท่าผู้แก่เขาห่วงของอะเนาะ
คือยอมอยู่ในบ้านแล้วก็น้ำท่วมสูงแบบนั้นอยู่เป็นเดือนไปเลยค่ะ
พอคุณก้องเห็นเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
ดีใจมากคือผู้เท่าผู้แก่ก็ดีใจ
ส่วนคุณก้องก็ปีนข้ามรั้วไปเลยค่ะ
เข้าบ้านเขาไปเลยนะคะแล้วก็มอบของกินของใช้

สีที่ห่างดูเขาสีห่างสีจากมือกำกัง
ปลื้มอะซึ้งอะแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยคุณผู้ชมอะเรา
ไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ ใส่ว่าสิบ
แล้วก็ไม่ทิ้งกันจริงนะคะ
คือนอกจากเอาของไปให้การเอ็นเตอร์เทน

มันก็ช่วยบรรเทาความเดือดเนื้อร้อนใจไปได้นะ
แต่ก็ต้องฝากเตือนพี่น้องเหมือนกันนะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง
ไม่ใช่ว่าเข้าใจว่าห่วงบ้านห่วงที่อยู่

ถ้ามีที่พักพิงศูนย์พักพิงที่ชั่วคราวหรืออะไรอย่างนี้
ออกดีกว่าเผื่อมันจะอพยพออกกันยากกว่านี้นะคุณผู้ชมนะ